ร้องได้
พระพาย
ชายก็พัด เออ
เออ เออ
ผมชื่อบุญช่วยนามสกุลผิวเอี่ยมอายุ๕๒ปี
มีอาชีพขับรถตุ๊กรับจ้างอยู่ในจังหวัดปราจีนบุรี
จอดตามคิวตามวินรับเด็กนักเรียนรับขาประจำบ้าง
รายได้ก็อยู่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาท
หักค่าแก๊สงวดรถจะเหลือประมาณสักร้อยกว่าบาทได้
ต้องซื้อนม บำรุงแม่แล้วก็ซื้อยาบำรุงหัวใจแม่
สาเหตุที่ผมเลือกขับรถตุ๊กรับจ้างบางครั้งมันก็เป็นอิสระ
ก็พอมีเวลามาดูแลแม่บ่อย
วันหนึ่ง สี่ถึงห้า ครั้งมาดูแลว่าเออแกถ่ายยังไงเออยังไงฉี่ยังไง
เราก็ต้องรีบมาทำความสะอาด
กลางค่ำกลางคืนก็ต้องมาคอยบีบคอยนวดแก
ชีวิตผมขอให้ได้ทำให้แม่ที่เขาอุตส่าห์คลอดเราออกมา
เขาเช็ดถูเราอาบน้ำเรามาตั้งแต่เด็ก
เราต้องทำให้แม่ยิ่งกว่าแม่ที่ทำให้เรา
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อยายชะลอ อายุ เก้าสิบสี่ ปีค่ะ
เป็นแม่บุญช่วยอะฉันรักเขามากนะคะ
เขาคนดีมาก ดีกับผู้หญิงเขามีอะไรเขาทำมาส่งมา
ต้องซื้อมาฝากแม่ให้แม่ได้กิน
ทุกวันนี้เนี่ยเวลาแกนอนผมจะกางมุ้งไว้ให้ตลอดขับรถตุ๊กได้ไม่ได้ก็ต้องเข้ามา ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อกล้วยน้ำว้ามั่งอะไรมั่งแม่อยากทานอะไรบอกแม่อยากกินหวานผมก็ใส่หวาน
โรคเบาหวงเบาหวานไม่ต้องไปกลัวแล้วขอให้แม่กินได้อร่อยได้ลูกก็ดีใจแล้วถึงเวลาก็ต้องอาบน้ำเช็ดตัวสระผมฟอกสบู่ให้แกทุกวันวันหนึ่งก็สามสี่เวลาตอนสองทุ่มทุ่มหนึ่งเนี่ยก็ต้องคอยบีบนวดให้แกคลายเส้นเพราะว่ากระดูกแกเหมือนกับกระดูกร้าวๆอะยกแล้วมันเสียวตัวทั้งตัวเลยห่วงแก อยากให้แกอยู่กับ
อ๋อแม่ตายอ่ะแม่เจ็บไม่ทันแล้ว
กลุ้มใจมากๆก็คือ รถตุ๊กจะโดนยึดคือขาดส่งเข้ามาสี่เดือนแล้ว
เดือนละ สี่พันห้าร้อย บาท ตอนนี้เราก็ส่งมาเยอะแล้ว
ส่งมาได้ก็ประมาณแสนกว่าแล้วก็อยู่ประมาณอีกครึ่งหนึ่งถึงจะหมด
ถ้าเข้าเดือนที่ห้าเขามายึดถึงบ้านเลยเขาบอกไว้แล้ว
เดือนที่ห้าเราต้องให้เขา สี่พันห้าร้อย เต็ม
แล้วไอ้ที่ค้างสี่เดือนก็ว่าจะให้ดอกเขาไปก่อน
ไม่รู้ว่าเขาจะยอมหรือเปล่าไม่อยากให้เขามายึดเลย
หนึ่งเขาไม่ยึดแล้วผมจะไปทำมาหากินอะไร
แล้วจะไม่รู้ว่างานที่จะได้ จะเป็นงานแบบไหน
มีเวลามาดูเหมือนกับขี่รถตุ๊กหรือเปล่า
ความกระตันอยู่นี่มันมันเป็นคำที่มีความ
หมายกว้างมหาศาลมีเป็นคำที่มีค่าจริง
แล้วเห็นภาพชีวิตของพี่บุญช่วยแล้วค่ะ
คือเห็นแล้วต้องยิ้มในความสุขที่
ผู้หญิงชราวัยเก้าสิบสี่ปี
มีความสุขเหลือเกินที่ลูกปรณิบัติพัดวีให้
อย่างดีและเต็มภาคภูมิมาก
พบกับเขาเลยนะครับคุณบุญช่วยคนขับรถตุ๊ก
มีความกระตันอยู่หล่อเลี้ยงชีวิตเชิญครับ
สวัสดีครับเชิญตรงนี้เลยครับ ตรงกลางนี้เลยครับคุณบุญช่วยเป็นที่ของคุณ ยินดีต้อนรับพี่บุญ
ช่วยตรงนี้ แล้ววันนี้เนี่ยคนดีที่ชื่อบุญช่วย
ไม่ได้มาคนเดียวมีคนครึ่งหมู่บ้านนะคะ
มากับพี่บุญช่วยด้วยมาเพื่อจะยืนยันว่า

วันนี้มากันเยอะเลยยินดีต้อนรับนะคะ
สวัสดีทุกท่านเลยสวัสดีก่อนนะครับ

ต่อมา ชื่อเล็กขับตุ๊กครับ

ต่อมาคุณผู้หญิงเสื้อยีน ชื่อตายครับตุ๊กครับ

อันนี้คือแฟนผมเองครับผม

วันนี้คนนี้ไม่ได้ขับไม่ได้ขับตุ๊กขับคุณบุญช่วย
อันนี้เป็นคนขับคนขับตุ๊กอีกทีนึง

เสื้อเหลือง เสื้อเหลืองชื่อดำขับตุ๊กๆครับ

แล้วก็อีกคนนึงชื่อสายชนขับตุ๊กครับ
พี่สายชนนี่ครึ่งสตูเลยนะคะวันนี้นะคะ

ทำไมถึงมากันเยอะอะไรขนาดนี้

เขาดูแลแม่ดีอะไรอย่างนี้เราเป็นเพื่อนป้าเราก็สงสารเขา

ทั้งหมดในวินมียี่สิบกว่าคันค่ะ
กว่าคันนี่คือเรียกได้ว่าเป็นแก๊งเพื่อนสนิท

ที่คอยให้กำลังใจซัพพอร์ตมานี่ก็มาเพื่อยืนยัน

พี่บุญช่วยนี่คือคนดีคนหนึ่ง

อะนะคะ
พี่บุญช่วยเพื่อนเยอะดีจริงเลย

คนที่กระตันอยู่เป็นลูกชายแล้วดูแลแม่เนี่ย

เพราะว่าผมก็เคยทำแบบนี้มาก่อนจนคุณแม่เสียไป
ก็เป็นหน้าที่ของลูกที่ดีนะครับ
ขอขอบคุณที่คุณช่วยทำตัวเป็นแบบอย่างให้กับคนที่เขามีบุปการี
แล้วก็ต้องดูแลเป็นเรื่องสำคัญ
เรื่องรถไม่ได้ผ่อนมากี่เดือนแล้วนะคะ

เดือนนี้ทำไมถึงไม่ได้ผ่อน
เป็นเพราะว่าเรามีเวลาขับรถตุ๊ก
ขับได้น้อยมากชั่วโมงสองชั่วโมงก็ต้องเข้าบ้าน

แกอึยังไงฉี่ยังไงเราก็ต้องคอยไปดูตลอด
มันขับได้น้อยได้มากก็ไม่ไม่เป็นไรขอให้ได้ดูแม่
พอดูสักชั่วโมงกว่าๆไปบีบไปนวดผมก็ต้องออกมาขับรถตุ๊กๆ
กี่รอบฮะวันหนึ่งประมาณประมาณห้ารอบครับ
รอบนี่รอบหนึ่งทำอะไรมั่งป้อนข้าว
รอบหนึ่งตอนเช้าก็ไปซื้อข้าวต้มซื้อนมกล่องมาก่อน
แล้วก็ พยุงแกให้ลุกมาทานก่อน
พอแกทานเสร็จเรียบร้อยเราก็จะถามว่าปวดอึปวดฉี่ไหม
เขาบอกยังถ้ายังอีกสักพักค่อยเข้ามาดู
ผมก็ออกไปขับรถตุ๊กก่อน
เพราะว่าอีกประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแม่แกจะเริ่มถ่ายเริ่มอึเริ่มฉี่แล้ว
พี่บุญช่วยก็ยูเทิร์นกลับไปใหม่เป็นรอบ๒
แล้วมาตรงเป๊ะเลยต้องแปลงต้องคอยขัดคอยถู

อาบทั้งหมดครับไม่งั้นมันก็มีกลิ่นตามก้นตามอะไรแก

ก็จะเข้ามาเตรียมพร้อมหุงข้าวทำกับข้าวแล้วพอทำกับข้าวเสร็จ

พอทานเสร็จก็จะคลายบีบนวดคลายเส้นให้แก
รอบเย็นเนี่ยก็คือ ให้แกอาบน้ำอาบท่า

รอบเย็นแล้วก็ทานข้าวทานปลาให้เรียบร้อย
แล้วก็ปูเสือกลางมุ้ง

แล้วก็ผมต้องคอยบีบนวดแกประมาณครึ่งชั่วโมง

ผมไม่ค่อยได้นอนจะนอนดูอาการแกตลอด

แล้วก็ต้องคอยชะโงกแกแกยังหายใจอยู่เปล่า

เพราะแกนอนบางทีเนี่ยเหมือนคนไม่หายใจนะ

กลางคืน กลางคืนทำอะไรบ้างพี่บุญช่วย
กลางคืนแกจะถ่ายประมาณ สองครั้งถึงสามครั้ง

กี่ปีนะฮะทำมาอย่างนี้ โอ้ สิบกว่าปีครับ ครับ ทุกวัน วันละห้ารอบนี่

กว่าปีครับ ปีหนึ่ง มีสามร้อยหกสิบห้าวัน
คุณทำงานอะไรก็ตามบางทีคุณจะต้องมีวันหยุด
แต่เขาไม่มีวันหยุดเขาต้องทำทุกวัน
คนอายุเก้าสิบสี่แล้วระบบขับถ่ายยังดีอยู่แบบนี้

ยังพูดจารู้เรื่องนะสมองนี่สมบูรณ์มากนะ
แล้วคุณบุญช่วยเป็นลูกคนเล็ก คุณบุญช่วยห้าสิบสอง ลูกคนเล็กครับ ครับ
แม่แกมีลูกกี่คน มีเก้าคน เก้าคน

เป็นคนโปรดไหม ผม จะอยู่กับแม่ตลอดผมไม่เคยจากแม่เลย
แล้วก็เป็นคนที่ดูแลแม่จนทุกวันนี้ก็คือคุณบุญช่วย ครับ ดูให้ถึงที่สุดนะครับ
นอกจากดูแลประจำวันนะในเรื่องของคุณแม่นะพี่บุญช่วย
สุขภาพที่เป็นห่วงมีอาการแทรกซ้อนอะไรบ้างคุณแม่เรา
ตอนนี้เห็นว่าจะมี เรื่องเรื่องโรคหัวใจ
โรคหัวใจที่ ครับครับแล้วก็ มันเสื่อมไปตามกาลเวลา
ก็ดูแกกรอบมันเสียวหมดเลย

ก็เลยชะลาเนื้อมันลัดอะไรไปตามเรื่องกระดูกกรอบไปตามเรื่อง
อย่างที่บอกดูในภาพชีวิตเมื่อกี้นี้
สมองนี่คุยยังหอมแก้มยังตอบโต้กันร้องเพลงความจำนี่เป็นยังไง

ยังร้องได้อยู่ นั่นแหละ แค่ร้องได้

พี่บุญช่วยทำไมแม่ถึงอายุยืนอะ

แล้วก็เป็นคนที่ชอบยิ้มชอบสนุกชอบพูดคุยกับลูก
แล้วบางทีคุยต่ออะไรกันก็ แม่ก็จะเล่าเรื่องขำๆอย่างเงี้ย ครับ
แกก็เหมือนเราก็ได้แกได้กำลังใจจากลูกลูกได้กำลังใจจากแม่
คือพูดง่ายสุขภาพจิตดี นั่นเอง
เคยนึกในใจไหมว่าขับรถมาแล้วแบบเอ๊ะ แม่ ยังหายใจอยู่ไหมเนี่ย
เคยครับเคยคิดทุกวันแหละครับคิดทุกวัน
แต่จะภาวนาในจิตในใจเสมอว่าแม่ก็ยังไม่เป็นไรหรอกก็ยังแข็งแรงอยู่
อยากให้หมดลมไปในอ้อมกอดเราเลยไหม โหถ้าแก
ถ้าแกจะ พูดถึงว่าใครจะอยู่ค้ำฟ้าก็คงเป็นไปไม่ได้ ครับ
ผมจะดูแลให้ถึงที่สุดขอให้แม่อยู่ในอ้อมออดของผม
ค่าใช้จ่ายที่ต้องดูแลแม่พี่บุญช่วย
มันก็ไม่ไม่เยอะนะครับแต่ทีนี้ว่าเพียงแต่ว่ารายได้มันมันน้อยจริง
เทียวไปเทียวมาอย่างนี้เดือนหนึ่งเอาซีริรวมแล้ว
วันหนึ่งเนี่ยมันจะพอเหรอ มันจะเหลือเท่าไหร่

บางครั้งก็จะเหลือประมาณห้าสิบบาท
วันหนึ่งอะนะครับ แต่ยังไม่ได้เก็บร้อยห้า
เพื่อผ่อนเพื่อผ่อนรถผ่อนรถ
ก็มันเป็นดินพอกหางหมูเราเอามาใช้ก่อนใช้ก่อน
เลยก็ไม่ได้สักทีครับ

มีทุนให้กับนักสู้ชีวิตทุกคนเลยนะครับสูงสุดก็คือหนึ่งล้านบาท
ในกรณีที่สามารถร้องได้สิบเพลงโดยไม่ผิดเลยนะครับ
เรามีตัวช่วยให้สามตัวช่วยเลือกใช้ได้ตลอดทั้งการแข่งขัน
ล้านบาทเรายินดีมอบให้คุณบุญช่วยล่ะครับ
มารายการของเราต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ

ขั้นแรก ไปโปะจากที่ค้างเขาไว้ก่อน
แล้วก็ตั้งใจว่าจะให้เขาประมาณห้าหมื่น
เหลือสามหมื่นก็จะมาปรับปรุงบ้าน
แล้วก็จะดูแลซื้อของใช้ให้แม่

ปกติร้องเพลงเก่งไหมพี่บุญช่วย
ก็ตอนตอน หนุ่มก็ร้องอยู่ครับ
ค่ะเพื่อนในกวน
ใครเคยฟังพี่บุญช่วยร้องเพลงบ้างจ๊ะ
ไคโอทุกคนเลยนี่นะ
คุณเมียมีอะไรอยากพูดกับสามีไหม

เชิญค่ะคุณพี่ชื่ออะไรนะคะ ตั้งพี่รุ่งค่ะ

หมอให้ไปผ่าตัดเขาไม่ยอมไป

เขาก็ได้แต่ดูแลแม่เขาอยู่
ก็สงสารความยากยากไร้ยากจนของเขา
นี่แหละที่ต้องดูแลกันเนี่ย
ค่ะนี่แหละค่ะพี่บุญช่วย

เอาละครับต้องการแปดหมื่นบาท

เรามาเริ่มกันที่เพลงที่หนึ่ง
มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
นี่คืออินโทรเพลงแรกของพี่บุญช่วยจ้ะ

น่าจะทันถ้าห้าสิบกว่า
นี้ก็น่าจะสัก เจ็ดแปดขวบสิบขวบนะ
ก็เป็นเพลงลูกทุ่งเพลงแรกนะครับ
ที่นำเครื่องสายเครื่องออเคสต้าเนี่ย

ทีนี้ต้องถามพี่บุญช่วยว่า

เพลงนี้พี่บุญช่วยร้องได้ครบทุกคำไหม

เพราะว่าเพลงนี้นะครับเป็นเพลงแรก
ทุกคนจะต้องร้องนะครับไม่มีสิทธิ์หยุด

แต่ว่าอย่าร้องผิดเด็ดขาด

ขอพรมาแล้วแกให้พรมานะ

ก็ประคองแกลุกมาแล้วก็เปิดมุ้งบอกแม่
ผมจะไปร้องเพลงเอาเงินแสนเงินล้านมาให้แม่นะ
ขอบุญบรมีแม่ให้พอลูกบุญช่วยหน่อย
แกก็ให้พรเราแกบอกว่า

บุญนำพา วาสนา นั้นมีแน่

พ่อแม่ที่เลี้ยงมา
กตัญญูรู้บิดรและมารดา
ดังวาจาพุทธองค์

แล้วผมก็เอาเท้าแม่เหยียบหัวผม

ก็ถือเป็นมงคลสูงสุดแล้วนะฮะ

ที่เท่มากนะพี่นะ
อยากให้มีผู้ชายแบบนี้สัก

หนอบน้อมการรักแม่การมีเพื่อน

เพลงนี้เป็นเพลงแรกที่จะเปิดประเดิม
เพลงนี้จะนำไปสู่เงินล้านหรือไม่

มีสิทธิ์ใช้ได้ตั้งแต่เพลงแรกนี้เลย

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้

ทำเพื่อแม่นะพี่นะนะ

มาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เพลงมาครับ

ห

ถิน ร

เคล้า

บึง

ดอม

ไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลง
ผู้พึงแปลงได้จะบินไปถึง

หอม ดินเคล้ากลิ่นไอ ฝน
โอ้
วลละคน
หอมแก้มนงคราน
ขลุยเป่าแผ่วพลิ้วผ่านทิวแถวต้นตาล
มนรักเพลงชาวบ้าน
ลูกทุ่งแผ่วมา
ได้คันเบ็ดสักขาน
พร้อมเหยื่อ
นี่น้องนางแก้มเรือ
นั่งเคียงตกปลา
ทุ่งรวงทองของเรา นี่มีคุณค่า
มนรักลูกทุ่งบ้านนา
หวานแววแผ่วดังกังวาน
โอ้เจ้าช่อนกยูง
แววเสียงเพลงมนรักลูกทุ่ง
ซ้ำหอมน้ำปรุง
ที่แก้มนงครา